ชาวบ้านที่จังหวัดตรัง เขาทั้งโกรธเขาทั้งกลัว
เป็นคุณผู้ชมจะโกรธและกลัวไหมถ้ามีคนเอากระดูกผี
ตะปูตอกฝาโลงศพผ้าอนามัยเปื้อนเลือด
มาโยนใส่หลังคาบ้านคุณทุกวันทุกวันวันละหลายถุงอะ โกรธ
มันเหมือนทำคุณสัยนะ ใช่ครับอันนี้เดี๋ยวมีคำอธิบายว่ามันหมายถึงอะไรบ้าง
ครับ คือชาวบ้านเขาบอกว่าที่มาที่ไปเนี่ย
คือบอกว่ามีแม่ลูกคู่หนึ่งอยากจะรักษาหลานนะฮะ
เออผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงแนะนำแบบนี้เหมือนกัน
ถุงพลาสติกสีขาวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้แหละครับ
อยู่ในตะก้าเหล่านี้เป็นห่อวัตถุปริศนา
ที่ชาวบ้านในชุมชนหลังสโมสรเก่า
เขตเทศบาลเมืองกันตังจังหวัดตรัง

แล้วแกะออกดูนะครับขนลุกสู้ขออภัยเลย
มีอัฐิคนตายบางถุงเป็นผ้าอนามัยเปื้อนเลือด
บางถุงก็เป็นตะปูตอกฝาโลงศพ
ชาวบ้านเล่าบอกว่าเห็นถุงพวกนี้ถูกโยนใส่หลังคาบ้านของชาวบ้าน

โดยสังเกตว่าจะปรากฏที่หลังคาบ้านเนี่ย สองถึงสาม หลังต่อคืน
หลังถูกโยนทีเดียวห้าถุงเลย
ในบ้านในชุมชนนี้มีบ้านอยู่ห้าสิบหลัง
ถูกปลาใส่ซะเกินครึ่งแหละสามสิบสี่หลังคุณผู้ชมครับ
ซึ่งบ้านแต่ละหลังก็อยู่ติดติดติดกัน
ชาวบ้านต่างไม่สบายใจครับกลัวและโกรธกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเอาเรื่องร้ายเข้ามาในชุมชนหรือเปล่า
เราได้ข้อมูลจากชาวบ้านขีดเส้นใต้สามเส้นสี่เส้น

มีอาการแปลกครับประจำเดือนมาทุกวัน
เคยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลมาหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่หายสักที
จากนั้นไปเจอพระทุดงครับแนะนำบอกว่า
ให้นำพวกเศษเล็บเส้นผมนะฮะดินขี้เท่าจากการเผาศพ
ตะเวนไปโยนใส่หลังคาบ้านนะครับ
ทำไมท่านแนะนำแบบนั้นผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ
ชาวบ้านเล่าผมย้ำคนคนในชุมชนเนี่ยนะฮะ
บอกว่าเดี๋ยวจะได้รับเคราะห์ไปแทนแม่ลูกก็ทำตามครับ

นางวิราชแก้วขาวอายุหกสิบเก้าปีคนนี้เป็นประธานชุมชนหลังสโมสรเก่า
เล่าบอกว่าชาวบ้านเคยเรียกแม่ลูกไปเตือนแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ก็ยังมาก่อเหตุอีกจึงไปแจ้งความกับตำรวจสพกันตัง
ซึ่งตำรวจก็แจ้งบอกว่าทำได้แค่เปรียบเทียบปรับนะครับ
ตอนแรกจะปรับเงินห้าร้อยบาทแต่ชาวบ้านไม่ยอม
เพราะว่าโดนสามสิบสี่หลังจะมาปรับแค่ห้าร้อยได้ยังไง
ชาวบ้านบอกมันน้อยไปก็มีการเจรจากันบอกว่า
อย่างนั้นต้องจ่ายหลังละห้าร้อยบาทก็จะรวมแล้วเป็นเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท
ยายเอเนี่ยนะฮะ ขอเวลาหาเงินเจ็ดวันโดยจะนัดกันอีกครั้ง

นายวิราชกล่าวทิ้งท้ายบอกว่าจากชุมชนที่เคยอยู่กันอย่างสงบสุข
ตอนนี้ได้หวาดภาวะแล้ว ภาวะเพราะอะไร
เพราะสิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาคนในชุมชนเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวจะเอาสิบเจ็ดธันวาคมนะฮะ
นิมนต์พระมาสวดทำบุญก่อน
เป่าสิ่งไม่ดีออกจากชุมชน
เพราะขณะนี้เริ่มมีเด็กที่บอกว่าหวาดภาวะ
ผู้สูงอายุเริ่มเจ็บไข้ไม่สบาย
บางรายมีอาการช็อกโดยไม่มีสาเหตุ
ทางนี้ชาวบ้านเชื่อว่ามันเกิดจากถูกปลาสิ่งอัปมงคล
ขึ้นบนหลังคาแหละเรื่องนี้ถามใครดีอะ
หารรักษาจิต พูดแบบนี้ไม่ร้องอ๋อ

เนรนแอร์จอมขมังเวทนี่แหละฮะ
เล่าบอกว่าสิ่งที่แม่ลูกคู่นี้ทำเป็นเรื่องอับประมงคล
แม้ว่าจะอ้างว่าเป็นวิธีรักษาอาการบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยก็ตาม
เนรนแอร์แจกแจงความหมายของแต่ละถุง
คุณผู้ชมฟังเอาไว้ด้วยอาจจะมีใครมาปลาหรืออะไรนะฮะ
นะฮะทำเสน่ห์
ผมเนี่ยเท่ากับวิบัตินะครับเดินป่าช้าทำให้วิบัติ
เศษกระดูกเท่ากับสิ่งอัปมงคลแตกแยก
ตะปูเท่ากับอะไรเท่ากับการตอกย้ำความเจ็บปวดให้ยิ่งลึกเข้าไป
พูดรวมทั้งหมดก็คืออับประมงคลนั่นเองครับ
ทำให้ตกต่ำบ้านแตกสาแหลกขาด
ใครที่พบเจอแบบนี้ควรรีบทำบุญแล้วก็ล้างคุณไสยให้เร็วที่สุด
ศัยศาสตร์ไปแล้วมาดูวิทยาศาสตร์บ้าง
คุณหมอสิทธาลิขิตนุกูลหรือว่าหมอกอล์ฟแล้วครับ
เจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่บอกว่า
จริงแล้วอาการประจำเดือนที่มาไม่ปกติมันสามารถเกิดขึ้นได้
เป็นความผิดปกติในร่างกาย
ทั้งนี้สามารถรักษาให้หายขาดได้นะครับ

ประจำเดือนมาไม่หยุดในเด็กหญิงวัยสิบหกปีเนี่ย
อาจจะเป็นได้ตั้งแต่มีซิสในมดลูกในรังไข่นะครับ
เยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่เป็นโรคเลือดนะครับ
อย่าไปเชื่อความเชื่ออะไรที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
รวมไปถึงทำให้ตัวเองเนี่ยสุขภาพแย่ลงด้วยนะครับ
เสี่ยงต่อการติดเชื้อและเสียชีวิตได้ครับ

ถ้าแบบนี้ก็ไปหาหมอครับถ้าทางวิทยาศาสตร์
ทานฮอร์โมนก็อาจจะช่วยเหลือได้ นะฮะ อืม อืม อะ
ลองดูสายวิทย์ก่อนนะก่อนที่จะสายใสนะ
ครับเพราะว่าคนอื่นมันเดือดร้อนด้วย